ไปที่กระบี่ค่ะมีคนถูกลอบยิงนะคะ คราวนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยโทรเรียกเป้าหมายออกจากบ้าน แล้วเล็งรอเลยค่ะ ดักซุ่มรอกระหน่ำยิงจนรถเนี่ยพรุนไปหมดเลยนะคะ
ปรากฏว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยเจ็บสาหัสโดนยิงเข้าไป แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ ปลอดภัยไม่โดนยิงเลยสักนัด ไม่เป็นอะไรเลย แต่รถไม่เจ็บเลยแต่รถพรุนมาก หลายคนบอกโอ้โหนี่จะต้องมีของขลังของดีอะไรแน่ ๆถูกต้องแต่เดี๋ยวรอฟังว่าตกลงมันเป็นเรื่องความเชื่อหรือมันเป็นเรื่องอะไรกันไม่เป็นอะไรเลย ไม่บาดเจ็บไม่อะไรด้วยนะ ค่ะมีมีเดี๋ยวมีเรื่องของความเชื่อ

สุนรอบคันค่ะเนี่ยเห็นที่กระจกไหมคะกระจกห้อยลงมาแบบนั้นแล้วก็นี่ค่ะยิงเหมือนแบบยิงไม่นับเลยค่ะว่ายิงไปกี่นัด
ฝั่งคนขับเนี่ยมีปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มมตกอยู่ใต้โคนต้นปาม ยี่สิบแปด ปลอกนะคะ
เก็บหัวกระสุนได้อีกหนึ่งหัวด้วยใต้เสาไฟฟ้ามีรังกระดาษเปล่าหนึ่งรัง
ตรวจสอบไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
ถามนางสาวมณฑการให้เล่าว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
บอกว่านายสันทัศน์สามีได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักนัดให้ออกมาคุยธุระกันที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งตรงนั้นมีแต่สวนปามไม่มีบ้านคน
พอมาถึงเนี่ยนายสันทัศน์ชะลอรถกำลังจะจอดยังไม่ทันจะได้จอดเลยค่ะ
เสียงปืนก็ดังรัวปั้งออกมาจากสวนปามข้างทางเลย
นับไม่ถ้วนจริงว่ายิงออกมาเนี่ยกี่นัดนะคะ
นายสันทัศน์ก็เลยพยายามเร่งเครื่องรถที่จะหลบหนีออกมา
แล้วค่อยมาจอดขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสี่กิโลเมตรได้

คะ เบอร์สุดท้ายที่โทร
ไม่รู้ค่ะ แฟนไม่ได้บอกนะ ไม่

ยังไงไปยิบลังน้องลองไปยิบเลย
ถ้านั้นออกมาบอกว่านี่ค่ะถือให้การแบบนี้บอกไม่ได้มีสิ่งของอะไรผิดกฎมากไม่รู้เลย
ว่ามีอะไรอยู่แล้วก็ จอดรถ ที่
ไม่ได้จอดแบบว่าจอดที่ลงไปนั้นไม่ใช่ค่ะจอดพอว่าพอเบรกเลยพอว่าพอหยุดรถนั้นรถไม่
นี่ค่ะเธอให้การแบบนี้บอกไม่รู้เลยตรงนั้นไม่ได้มีสิ่ง
มาคุยธุระแต่จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่ปรากฏ

โทรเรียกออกไปรับของที่อยู่ในรังกระดาษมากกว่า
พอถึงจุดเกิดเหตุนายสันทัศน์น่ะ
ให้ภรรยาลงไปเก็บของ

ภรรยาก็เลยไม่เป็นอะไรเลยไม่บาดเจ็บอะไรเลย
แต่ปืนเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยมันเข้าราวนมนายสันทัศน์ที่อยู่ในรถอย่างจังเลยนะคะ
มเหตุเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นการขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมายหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่แหละ
เช้าวันนี้ชุดสืบสวนรับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอปลอกกระสุนปืนเพิ่มเติมอีกสองปลอกรวมไปทั้งหมดสามสิบปลอกแล้ว
แล้วก็เจอกระสอบปุ๋ยที่เชื่อว่าเป็นกระสอบที่คนร้ายใช้ใส่อาวุธปืนมาด้วยนะคะ
คาดว่าเบื้องต้นกลุ่มมือปืนน่าจะมาไม่ต่ำกว่าสองคนค่ะ
ตำรวจสพอาวลึกเนี่ยนำรถของนายสันทัศน์ออกมาตรวจสอบ
ปรากฏว่าในรถมีของขลังอยู่เขาเรียกกันว่าเพชรหน้าทั่ง
ขนาดเนี่ยเท่าปลายนิ้วโป้งนะคะเขาบอกว่าเพชรหน้าทั่งเนี่ยเป็นธาตุกายสิทธิ์
มีอิทธิฤทธิคล้ายกับเหล็กไหลเชื่อว่าเป็นเพชรเมืองคนทัน
หรือว่าเพชรเมืองลับแหล่ของดีสรรพคุณหนึ่งร้อยแปดประการ
พุทธคุณก็คือพวกอยู่ยงคงกระพันป้องกันคุณสัยเสนียดจันไรป้องกันพูดผี
ถ้าพกติดตัวจะแคล้วคลาดอันตราย หลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่า
ดูจากสภาพรถที่ถูกยิงจนพลุนทั้งคันแล้วแต่นายสันทัศน์กับภรรยารอดตายมาได้เนี่ย
อาจจะเป็นพุทธคุณของเหล็กหน้าทั่งอันนี้หรือเปล่า
แต่ก็ถ้าดูจากการสืบสวนของตำรวจคือตอนถูกยิงเนี่ยภรรยาไม่ได้อยู่ในรถ
ก็เลยไม่โดนกระสุนเลยส่วนนายสันทัศน์นี่ก็ใช่ว่าจะแคล้วคลาดขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่ากระสุนเข้าราวนมแล้วทะลุเจาะเข้าไปในปอดอาการสาหัสนะคะ
พระครูวิทิศาสนกิจหรือว่าหลวงพ่อรวยพระเกจิชื่อดังของกระบี่ที่วัดทุ่งสันติธรรมนะคะ
ก็บอกว่า พระรูปคือพระหลวงพ่อรวยเนี่ยเป็นพระที่มีความเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลัง
ก็บอกเพชรหน้าทั่งนี่เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ของคนโบราณเลยนะ
เขาเชื่อถือกันในพุทธคุณมานานลองฟังท่านเล่าดูค่ะ
คนที่ปฏิบัติไม่ได้ก็คือ มีไว้ในครอบครองแต่ไม่ได้มีบารมี ไม่ไม่ได้ไม่ได้ อืม ถึงกองนี้ต้องเรียกเกรงกลัด
เบื้องต้นนายสันทัศน์ตอนนี้อาการยังคงสาหัสอยู่นะคะ
ต้องถูกส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลวัชิระจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมค่ะ